ส่วนข่าวนี้ครับคนร้ายทำทีไปขอซื้อทองแดงจากร้านร้านหนึ่ง
ปรากฏว่าไม่ได้จ่ายเงินจริงทำเป็นโอนเงินนะฮะ

เจ้าของร้านก็มาแจ้งความแต่ทำไมหลักฐานก็มาครบ
แต่ตำรวจบอกว่าไกลเกลี่ยแล้วกันไกลเกลี่ยแล้วกัน
เธอบอกทำไมตำรวจทำแบบนี้นะฮะ
ดูครับคุณผู้ชมครับคุณอภิญญาทินอ่อนอายุสามสิบสามปี
เป็นเจ้าของร้านรับซื้อของเก่าในพื้นที่ตะบนบางเสาทง
เอาหลักฐานต่างให้ทีมข่าวดูนะครับมีอะไรบ้าง
สำเนาใบแจ้งความนะฮะตำรวจสพบางสาวทงแล้วก็
หลักฐานจากกล้องวงจรปิดอะก็หลักฐานก็เยอะนี่
นางอภิญญานะครับคุณอภิญญาเล่าบอกว่า
เหตุเกิดวันที่ห้ากุมภาพันธ์คนร้ายเป็นผู้ชายอายุเกือบห้าสิบแล้วล่ะ
มาขอซื้อทองแดงเส้นหนัก ยี่สิบสอง กิโลกรัมเป็นเงิน หกพันเก้าร้อย บาท
นี่นี่คนก่อเหตุมันนี่นี่ฮะทองแดงเส้นเป็นอย่างนี้นะครับ
คนร้ายบอกว่าขอจ่ายเงินผ่านแอปนะ
อ้าวแต่ไม่มียอดเงินเข้า
พอหันไปอีกทีเอาคนร้ายขึ้นแท็กซี่หนีไปแล้ว
ก็เลยให้คนงานขี่มอเตอร์ไซค์ตาม

หลักฐานพอไหมคุณผู้ชม หลักฐานพอไหมนะฮะเธอไปแจ้งความมั่นใจว่าโอ้ยสบายแล้วฉันหอบหลักฐานมาให้ตำรวจขนาดนี้แล้วตำรวจไม่ทำอะไร
จนล่าสุดเมื่อวันก่อนโทรไปถามตำรวจตำรวจอ้างว่ารู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วนะ
ไกลเกลี่ยแล้วกันเธอบอกเอ้าก็แจ้งไปแล้วว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
พอเธอบอกไม่เจรจาตำรวจบอกงั้นต้องรอออกหมายเรียกผู้ก่อเหตุอีกครั้ง
ใช้เวลาอย่างน้อยสิบสี่วันเธอบอกเธอไม่เข้าใจว่าทำไมตำรวจทำงานแบบนี้
ทำไมถึงไม่จับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีทั้งที่หลักฐานเธอหอบมาให้ครบแล้วนะฮะ

ตำรวจรู้ทุกอย่างแล้ว แต่ยังยังไม่ได้ตัว รู้ทุกอย่าง
ก็ตอนแรกอะวันจันทร์หรือวันอังคารก็โทรไปถามเพราะเรื่องเกิดวันเสาร์เขาก็
เราก็เลยงงว่าทำไมทำไมต้องรอ

ขอเคลียร์ก็คือให้จับเลย
หมดแล้วฮะนี่แหละครับคือหลักฐานต่าง
ก็เธอให้หมดแล้วแล้วจะทำยังไง
นะฮะ ตำรวจดูให้เขาหน่อยนะสงสารเขาเขาเดือดร้อนครับ